ในแต่ละงวดเนี่ยสำนักงานสลากจะพิมพ์หนึ่งร้อยล้านฉบับนะ
ก็จะมีโคต้าของมูลนิธิต่างจัดสรรกันไป
ในการที่จะได้สลากไปจำหน่าย
แต่ผู้ค้าทั่วไปเนี่ยผู้ค้าที่จะได้โคต้าไปจำหน่ายเนี่ย

ล่าสุดวันนี้เนี่ยมันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะ
เอาไปดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีนะครับ
นี่ฮะชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับลงไม้ลงมือกันด้วย
ก็มีคนพยายามเข้ามาช่วยห้ามนะฮะ
ผู้ค้าสลากรายเก่ากับรายใหม่
นี่ลงไม้ลงมือปะทะกันนะฮะ
สุดท้ายรอปภของแบงค์เนี่ยต้องมาห้าม
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะครับ
แล้วต้องคุมตัวทั้งสองฝ่าย
สงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

ฝั่งหนึ่งก็หาว่าอีกฝั่งหนึ่งแซงคิวนะครับ
เพจชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
ผู้ค้ารายย่อยไปรอกดจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่มีผู้ค้าหน้าใหม่ต่างอำเภอ มาแซงคิว
ทางฝั่งของผู้ค้ารายเก่าที่เขาอยู่ที่นี่
เขาก็เลยเข้ามาต่อว่าต่อขานกัน

ทางเพจชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทย
ปัจจัยที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือ
จำนวนผู้ค้าสลากเนี่ยเพิ่มขึ้น
แต่สำนักงานสลากไม่จัดสรรจำนวนสลากเพิ่ม
ทำให้จำนวนสลากกับผู้ค้าไม่สอดคล้องกัน
ล่าสุดนะครับ มันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นหลายที่แต่
แต่ไม่ใช่ว่าจะตบตีทะเลาะกันทุกที่นะฮะ
แต่ว่าผู้ค้าสลากเขาไม่มีสลากจะไปขาย
นี่ฮะชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทย
วันนี้แปดร้อยกว่าคนนะครับผู้พิการด้วยนะครับ
มาชุมนุมเรียกร้องที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่
นนทบุรีนะฮะ เพื่อให้ชะลอการเพิ่มสลากที่จะ
จัดโคต้าไปทางดิจิทัล ทางออนไลน์ แล้วให้เพิ่ม
จำนวนที่ขายแบบใบธรรมดาเนี่ยที่เดินขายเนี่ย
ให้พอกับผู้ค้าที่ต้องการขาย แกนนำชมรมกลุ่ม
ผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยบอกว่าจากเดิมนะฮะ
สลากขายทุกงวดนะมีขายทุกงวดนะ พอแต่สอง
งวดที่ผ่านมา ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่า จะมี
ได้ขายหรือเปล่าเนื่องจากสำนักงานสลากไป
ผู้ค้าสลากอยู่ในระบบ ที่สำนักงานสลากเนี่ยเขา

ให้ต้องมีคนไม่ได้สลากไปขายต่องวดแน่

เราขายหวยมานานนานมากแล้วนะครับ
แล้วเราก็เป็นผู้กดซื้อกดจองรุ่นแรกนะครับ
แล้วพอมาวันหนึ่งเนี่ยเนี่ยวันที่ห้าก็คือเมื่อวานเนี่ย

เราจะต้องไปรับมาขายเหรอทั้งทั้งที่เราเนี่ย
ก็เป็นคนเอาเงินเข้ากองสลากมาตลอด
แล้วก็เอาไปนอนรอเป็นเป็นเดือนอย่างนี้ครับ
น่าจะดูแลเราดีกว่านี้ครับ
ไม่ใช่ว่าให้เราต้องมาแย่งตีกันอย่างนี้ครับ
นี่เป็นสลากของงวดต่อไปที่เขาต้องไปกดจอง
เพื่อรับสลากมาขายนะฮะ
งวดสิบหกกันยายนเนี่ยตอนนี้เขาขายกันอยู่แล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับหลังจากที่ตัวแทนของผู้ที่มาเรียกร้อง
ได้พูดคุยกันเนี่ยนะฮะเขาคุยกันอยู่สองชั่วโมงกว่านะฮะ
ทางคุณสำอางซ่อนกลิ่นประธานชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทย
นี่ฮะออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่า
ตอนนี้ข้อเรียกร้องเนี่ยนะฮะได้ส่งไปถึงผู้บริหารของสำนักงานสลากแล้วนะครับ
โดยข้อเรียกร้องที่ได้ไปเนี่ยยังไม่มีการตกลงกันเป็นลายลักษณอักษรนะ
ได้รับแจ้งแค่ว่าให้มาฟังคำตอบวันที่สิบสองกันยายน

อ่ามีผู้บริหารออกมาบอกว่าให้ฟังคำตอบสิบสองกันยายน
แล้วให้มาช่วยเจรจากับกลุ่มผู้ค้าที่มาชุมนุมเรียกร้องกันหน่อย
ว่าให้เคลื่อนย้ายออกจากสำนักงานสลากก่อนได้ไหม
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
อยากให้ทางผู้บริหารเนี่ยมาทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมข้างล่างด้วยตัวเอง
นี่ฮะทางรองผู้มนวยการสำนักงานสลากนะฮะ
ก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าหลังจากที่
มีการเรียกร้องอยากให้เพิ่มจำนวนสลากเนี่ยนะครับ
การพิมพ์สลากเพิ่มมันต้องผ่านการพิจารณาจากที่ประชุมหลายขั้นตอน
ณขณะนี้เนี่ยยังไม่มีนโยบายจะพิมพ์สลากเพิ่ม
จากเดิมที่พิมพ์อยู่งวดละหนึ่งร้อยล้านฉบับ
ทำให้กลุ่มผู้ค้ามองว่า นี่ไม่ใช่คำตอบที่จะแก้ปัญหาให้กับพวกเขาได้
ค่ะ ที่สลากไม่พอจำหน่ายแล้วที่ผ่านมาเคยยื่นเรื่องเรียกร้อง
มากับสำนักงานสลากแล้วนะฮะอยากให้เร่งแก้ไขให้หน่อย
ตั้งแต่เมื่อห้าเดือนที่แล้วจนมาวันนี้ก็ยังไม่เพิ่มให้
ยังไม่มีคำตอบ กลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทย
จึงตัดสินใจว่าจะปักหลักชุมนุมอยู่ที่สำนักงานสลาก
โดยเดี๋ยวจะมีกลุ่มผู้ที่เป็นผู้ค้าจากทางภาคเหนืออีกสี่กลุ่ม
มาร่วมชุมนุมด้วย ถ้าไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน
หรือว่าแก้ไขให้ได้ เขาบอกเขาจะอยู่ยาว
อืมนี่คือภาพล่าสุดเลยก็เตรียมกางมุ้งเตรียมค้างแรม
เตรียมอยู่ยาวกันเลยอะค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่สนามบินน้ำนนทบุรีเขาบอกเขาจะอยู่ยาว
ถ้าไม่มีคำตอบที่แก้ไขให้เขาได้เพราะว่าจำนวนผู้ค้าตอนนี้เยอะกว่าจำนวนสลาก
ใช่ค่ะ อ่า คือจำนวนสลากเนี่ยหนึ่งร้อยล้านใบแต่ละงวด
ไม่ใช่หมายความว่ามีผู้ค้าหนึ่งร้อยล้านคนนะฮะ เพราะแต่ละชุดแต่ละชุดเขาจะมีกี่เล่ม ค่ะ
กี่ใบอะไรยังไงเอาเป็นว่าเขาบอกจำนวนผู้ค้ามันเพิ่มขึ้นแล้วมันมียอดที่มันต้องเข้าไปสู่ระบบออนไลน์
ใช่ค่ะ ทำให้ผู้ค้าที่แบบ เดินขายนั่งขายตั้งแผงขายเนี่ย ของไม่พอขาย